ส่วนกีฬามหาวิทยาลัยโลกฤดูร้อนครั้งที่ สามสิบ นาโปลี สองพัน

สกุณาเหล่าสูงเนินนักกีฬาเทควันโดภูมิเซดาวรุ่งของไทย
จากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยลงแข่งประเภทหญิงเดี่ยว
แม้จะโชว์ท่าไร่ลำได้อย่างยอดเยี่ยม
แต่ไม่สามารถชนะใจกรรมการได้อันดับหกนะครับคะแนน หกจุดเจ็ดห้าศูนย์ คะแนน
เหรียญทองเป็นของสหรัฐอเมริกานะครับทำได้ เจ็ดจุดศูนย์หกศูนย์ คะแนน
ส่วนวันนี้จะเป็นการแข่งขันประเภททีมหญิง
ซึ่งไทยส่งสกุณาเหล่าสูงเนินออนนาวีศรีสหกิจ
และเพ็ญกัญญาภัยศาลเกียรติกุลลงชิงชัยครับ